เป็นน้ำต้มใบกระท่อมบรรจุอยู่ในขวดพลาสติกมากันสามขวด นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.อ่าวนาง
ตอนที่จับกลุ่มในสาธิตขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ ผ่านด่านตรวจคัดกรองโควิด
ซึ่งเป็นรอยต่ออำเภอเมืองกระบี่กับอ่าวลึกเจ้าหน้าที่ก็ขอตรวจค้น
เนี่ยค้นไปค้นมาไปเจอน้ำต้มใบกระท่อมห่อด้วยผ้าขาวม้า
โดยนายสาธิตรับสารภาพว่าน้ำต้มพืชกระท่อมดังกล่าวเป็นของตัวเอง
ผมต้มเอาไว้ดื่มเองช่วงนี้ต้องทำงานหนัก
อย่างไรก็ตามตำรวจนำตัวส่งดำเนินคดีนะคะ นอกจากนี้ค่ะ
นอกจากที่ด่านนี้แล้วนะอีกด่านหนึ่งเจอลักษณะเดียวกันเลย
ด่านตรวจคัดกรองที่ปั๊มปตทกระบี่น้อยรอยต่ออำเภอเมืองกระบี่กับเหนือคลอง
ของกลางที่ยึดได้น้ำต้มใบกระท่อมเหมือนกันเลยหนึ่งขวด
ปริมาณหกร้อยมิลลิลิตรพร้อมใบกระท่อมด้วย
แล้วก็กัญชาอัดแท่งด้วยคนนี้หนักหน่อยเนี่ยนะคะ
เนื่องจากไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ แล้วก็ระบุว่าทางบริษัทจะให้ความร่วมมือกับทางราชการในการตรวจสอบพนักงานเรื่องของยาเสพติด
และหากว่าพนักงานไปเกี่ยวข้องจะลงโทษด้วยการให้พ้นสภาพคำว่าพ้นสภาพก็คือไล่ออกทันทีค่ะ
ทำอาชีพสุจริตเถอะนะคะ ยังอยู่ที่